คุณผู้ชมพูดถึงสนามมวยลุมพินีนะคะ

แต่วันนี้จะย้อนกลับไปดูเหตุการณ์

สนามมวยของเซียนมวยสองฝั่งนะคะ
ตกลงเรื่องราคามวยกันไม่ได้
สุดท้ายชักปืนยิงกันตรงนั้น
ติดตามเรื่องนี้เปิดแฟ้มคดีดังกันค่ะ
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กล้องวงจรปิดสนามมวยลุมพินี
บนถนนอรามอินทาเขตบางเขนกรุงเทพ
จับภาพวินาทีที่นายอัศดาทัพน้อยอายุ สี่สิบแปด ปี
เซียนมวยเจ้าของฉายาด่าสะพานใหม่
ถูกนายอำนาจอินสุวรรณโนอายุสามสิบเจ็ดปี
หรือบอลใต้เซียนมวยรัวปืนสี่นัดใส่ด่าสะพานใหม่แล้วหลบหนีไป
เพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์หามร่างเซียนดาสะพานใหม่ขึ้นรถนำส่งโรงพยาบาล
หลังถูกยิงเข้าที่ลำคอและหน้าอกสี่นัด
แต่สุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจสนบางเขนตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ด้านขวาของสนามมวยบนฟุตบาทพบกองเลือดและสร้อยพระเครื่องตกอยู่บนพื้น
ใกล้กันยังพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนสองปลอกและหัวกระสุนปืนหนึ่งหัว
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุบอลใต้และด่าสะพานใหม่
มีปากเสียงจึงเปิดสังเวียนข้างสนามชกต่อยกันขึ้นก่อนที่เซียนบอลใต้
จะชักปืนออกมายิงใส่เซียนมวยด่าสะพานใหม่ในระยะประชิดจนหงายท้องลงไป
นอนกองกับพื้นก่อนที่มือยิงจะอาศัยจังหวะ
ชุลมุนหลบหนีไป แต่นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทั้งคู่ทะเลาะกัน
เพราะเคยมีเรื่องทะเลาะกันในสนามมวยมาแล้วแต่ครั้งนี้รุนแรงถึงขั้นเอาชีวิต
ตำรวจสน.บางเขนแกะรอยหาข้อมูลเซียนบอลใต้จนพบว่าช่วงเกิดเหตุมีผู้ต้องหากระทำความผิดถึงสามคน
คนแรกคือเซียนบอลใต้มือปืน
คนที่สองนายทรงศักดิ์หรือหินเหตุมันอายุสามสิบเก้าปีทำหน้าที่ส่งปืนให้เซียนบอลใต้
และคนที่สามคือนายนพดลหรือบอยทิพย์มนเทียนอายุสามสิบแปดปีทำหน้าที่ขโมยปืนผู้ตายไปให้นายจิมมี่
ไม่ทราบชื่อนามสกุลจริง
ต่อมาช่วงสายวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้า
เซียนมวยบอลใต้เข้ามอบตัวที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลยอมรับว่า
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้ตายมาก่อน
แต่วันเกิดเหตุมีการต่อรองราคามวย
และมีปากเสียงกันในเวทีมวย
อ้างว่าถูกคู่กรณีคมขู่เอาชีวิต
หลังจบมวยคู่เอกก็ได้เดินออกมาหน้าเวที

ตนเองจึงพยายามวิ่งหนีขึ้นรถแต่ก็ถูกดักกลุ่มทำร้าย
และเห็นผู้ตายชักอาวุธปืนขึ้นมา
จากนั้นเพื่อนที่มารอรับนอกสนามมวย
ได้ส่งอาวุธปืนให้ป้องกันตัว
จึงลั่นไกออกไปแต่จำไม่ได้ว่ากี่นัด
และยืนยันไม่ได้เป็นผู้เริ่มก่อเหตุก่อน
หลังก่อเหตุนำปืนไปทิ้งแต่อ้างว่าจำจุดไม่ได้
ส่วนสาเหตุที่เข้ามอบตัวเนื่องจากอีกฝ่ายให้ข่าวว่า
ตนเป็นคนล็อกคอและใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิง
ซึ่งไม่เป็นความจริงจึงตัดสินขอสู้คดีแบบลูกผู้ชาย
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควร
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ช่วงบ่ายวันเดียวกันหินเหตุหมันและบอยทิพย์มนเทียน
ผู้ต้องหาเข้ามอบตัวและถูกดำเนินคดีเช่นกัน
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลอาญาตัดสินจำคุก สาม ปี สิบสี่ เดือน

แต่ในคดีนี้จำเลยรับสารภาพเหลือจำคุกสองปีเจ็ดเดือน
ส่วนหินเห็บหมันและบอยทิพย์มนเทียน
ศาลมีคำพิพากษายกฟ้อง